เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศสดข้างหลังนี้นะคะ
เป็นบรรยากาศที่พลเอกประยุทธ์จันโอชา
เดินทางมาถึงศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิจในฐานะสมาชิกของพักรวมไทยสร้างชาติค่ะ
กองทัพสื่อมวลชนนะคะก็ มาดักรอเพื่อที่จะ อยากให้พลเอกประยุทธ์เปิดใจถึงการ ตัดสินใจมาร่วมเปิดตัวในฐานะสมาชิกพรรคของพรรครวมไทยสร้างชาติในวันนี้ค่ะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะผลเอกประยุทธ์ได้ประกาศตัวอย่างเป็นทางการว่าพร้อมที่จะเป็นนักการเมืองแล้วค่ะ
วันนี้นะคะ กองทัพ สมาชิกของพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ ก็มา ให้กำลังใจกันแน่นศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เลยค่ะ
ตัดภาพไปดูบรรยากาศตั้งแต่แรกนะคะที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิจค่ะ
พรรครวมไทยสร้างชาติก็ได้จัดประชุมใหญ่วิสามันประจำปีโดยได้ใช้ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จัดประชุมใหญ่ในครั้งนี้นะคะ
บรรยากาศอย่างที่คุณผู้ชมแล้วก็ดิฉันเห็นก็คือจัดอย่างยิ่งใหญ่ค่ะสมกับสถานที่ที่สถานที่นี้นะคะเคยจัดงานใหญ่ก่อนหน้านี้ก็คือการประชุมเอเปกนะคะ

การมาปรากฏตัวของผลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีในฐานะสมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติ
อย่างที่ได้เราให้ดูภาพสดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เพื่อที่จะสอบถามพลเอกประยุทธ์ค่ะ
ส่วนสถานที่จัดพักจัดงานในครั้งนี้นะคะ
ก็ยิ่งใหญ่นะคะก็จะมีการพ่วงกับการเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไปด้วย

นายพีรพันธ์สารีรัฐวิพากษ์หัวหน้าพักก็บอกว่า
วันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่การเปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะคะ
แต่เป็นการเปิดให้ผลเอกประยุทธ์มาในฐานะสมาชิกพักค่ะ
แล้วก็เป็นวันที่มีการประชุมใหญ่วิสามันพักพอดี
ซึ่งทางสมาชิกก็อยากจะพบกับนายกค่ะ
แล้วก็ผลเอกประยุทธ์เองก็อยากจะพบกับสมาชิกด้วยเท่านั้นเอง
ไม่ได้มีการเปิดตัวอะไรในลักษณะของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
เพราะบอกว่ายังไม่ถึงเวลานั้นค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงของคุณพีรพันธ์พูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
จากทั่วประเทศเขาก็อยากมาเจอท่าน ก็ ห้ามไม่ได้ นะ ห้ามก็ไม่ได้เขาก็อยากจะมากันเนี่ย ตอนนี้เรามีสมาชิกเยอะมากนะครับ ก็ ตัวเลขที่ลงในบัญชีกกตแล้วก็ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่า
แต่ที่อยู่ระหว่างรอคีย์เข้าไปอีกก็ตอนนี้ก็ประมาณ สามหมื่นกว่าคนได้ ค่ะเหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีแล้วนะคะที่คนไทยทั้งประเทศจะได้เห็นภาพของพลเอกประยุทธ์ในฐานะนักการเมืองเต็มตัว
หลังจากที่บริหารประเทศมาแล้วแปดปีนะคะ
ผลเอกประยุทธ์จะขึ้นเวทีเพื่อกล่าวถึงมิชชั่นแล้วก็ทิศทางก้าวต่อไปเพื่อคนไทยทั้งชาติค่ะ
อย่างที่หลายคนคาดการณ์นะคะการเปิดตัวพลเอกประยุทธ์ในวันนี้เนี่ย
ก็ให้จับตาเรื่องของสอสอที่จะย้ายมาอยู่กับพักรวมไทยสร้างชาติด้วยนะคะ
อย่างที่มีวันนี้นะคะก็มีคุณรังสิมารอดรัศมีก็ยอมรับเลยนะคะ
ว่าการเดินทางมาในวันนี้เนี่ยมาเพื่อที่จะศึกษาดูงานค่ะ
ส่วนจะตัดสินใจมาหรือไม่นั้นนะคะก็บอกว่าหลังจากที่ปิดสมัยประชุมแล้วก็จะมาอย่างแน่นอนค่ะ
ซึ่งบรรยากาศหลังจากนี้นะคะต้องจับตาดูการเปิดวิสัยทัศน์ของพลเอกประยุทธ์บนเวทีค่ะ
ซึ่งทีมข่าวเทวรัฐทีวีของเราก็ยังคงเกาะติดบรรยากาศอยู่ที่นี่ค่ะ

สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ